คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพมันจากคิรีจังหวัดขอนแก่น
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสมีคนถูกแทงตายนี่ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนก่อเหตุนะคะเพราะว่าคนที่อยู่แถวนั้นให้ข้อมูลว่า
ผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยจริงแล้วก็เป็นญาติกับคนที่ถูกแทงตาย
คนที่ถูกแทงตายเป็นผู้ชายอายุหกสิบอืมแล้วเจ้าของร้านขายของชำจุดเกิดเหตุ
เขาไปห้ามเขาก็โดนลูกหลงไปด้วย เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือมันเป็นแค่เรื่อง ครับ
ขับรถมาหน้าร้านกันคนตายเมามาแล้วเขาทะเลาะกันเนี่ยค่ะเรื่องมันมีแค่เนี้ย
คนเขาก็งงว่าเอ๊ะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะจุดเกิดเหตุเป็นร้านขายของชำ
ในตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรี คนที่ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เนี่ยค่ะชื่อว่านายมานิดวรรณสุขอายุหกสิบอยู่ที่บ้านดงเค็งตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรีนะคะ
ถูกแทงหกแผลค่ะที่หลังที่อกที่คอที่ขมับซ้ายที่ไหล่และที่ข้อมือซ้าย
คือเสียเลือดมากจนเสียชีวิตญาติก็รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคนก่อเหตุก็คือผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่ให้ดูภาพนะคะ
นางสาวดวงจันทร์สดถาวงอายุสามสิบปีเป็นชาวบ้านดงเค็งก็เป็นญาติกับคนตายนี่แหละ
บ้านอยู่ใกล้กันด้วยซ้ำคนเห็นเหตุการณ์บอกว่างงมากไม่รู้สาเหตุว่ามาแทงกันตายเพราะอะไร
ทีมข่าวก็เลยไปที่ร้านขายของชำที่เป็นจุดเกิดเหตุไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
นางเตือนใจเถาสินอายุห้าสิบสองปี เขาก็โชว์แผลเลยบอกว่าเขาก็โดนมีดบาดเหมือนกันเขาไปห้ามค่ะ
เขาก็โดนลูกหลงเย็บไปสี่เข็มอะค่ะ นางเตือนใจบอกว่าเขาก็ขายของอยู่ในร้านนะคะ
นางสาวดวงจันทร์คนก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้าน
มาซื้ออาหารเช้า ตัวนายมานิดผู้ตายอะค่ะ
ก็เมาขับรถมาเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนกันมาจอดหน้าร้าน
แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน นางสาวดวงจันทร์โมโหวิ่งไปหยิบมีด ครับ
มาแทงนายมานิด หลายครั้ง ตัวเจ้าของร้านบอกเขาไปห้ามนะ
แต่ห้ามไม่ได้คือแทงจนนายมานิดล้มอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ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
ผู้ชายก็มีเมียอยู่แล้วผู้หญิงก็มี สามีอยู่แล้ว
เพราะอะไรทำไมเขาถึงได้ฆ่ากันตาย

ฝ่ายผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ
ผู้ชายเขาจะเขาจะพูดอะไรไม่รู้อะ

ก็คือแม่จะเป็นคนรับไง

อืม แทงหลายครั้งไหมครับ มันชุล

ส่วนของคุณแม่คนคนเข้าไปช่วยไปห้ามมีบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหมคะ

อืมนายมานิดก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ก็ต้องสอบปากคำคนก่อเหตุนี่แหละ

แล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันตายแบบนี้
ตัวนางสาวดวงจันทร์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
พอรู้ว่านายมานิดเสียชีวิตช็อกค่ะครับ
หมดสติจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล

ยังต้องรักษาตัวสองสามวันนะคะ
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ถึงจะเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อหาสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ